ที่ขอนแก่นมาดูดราม่านี้ดีกว่า
กรณีที่อสมออกมาโวยบอกว่า
ฉันทำงานออกไปเจอคนทุกวันเนี่ยทำไมไม่ฉีดวัคซีนให้ฉันบ้าง
ล่าสุดได้รับคำตอบแล้วบอกว่า
จะต้องได้ฉีดทุกคนครับแนวทางจะเป็นยังไงฮะ
คุณหมอสมหมายโชธปียวัตรเวลา
นะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นนะครับเปิดเผยบอกว่า
โรงพยาบาลน้ำพองแล้วก็สำนักงานสาธารณสุข
อำเภอน้ำพองนะครับได้สรุปรายงานและชี้แจง
เหตุการณ์ที่กลุ่มอสมในเขตอำเภอน้ำพองเนี่ย
รวมตัวกันประท้วงแล้วก็โจมตีการบริหาร

เกือบหกสิบคนไม่ได้ฉีดวัคซีนครับ

ตามที่หน่วยงานรัฐกำหนดนะฮะ

ในอำเภอน้ำพองเนี่ยประชุมเลยแล้ว

ก็คือไปสำรวจซะรายชื่ออสมที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนใหม่ทั้งหมดทั้งอำเภอ ซึ่งอสมในเขตอำเภอน้ำพองรวมกว่า หกสิบ คนนะครับ

ให้แล้วเสร็จภายใน ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้

เป็นบุคลากรด่านหน้าที่สำคัญ
แล้วก็พวกเขาทำงานเสียสละ

ดังนั้นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงาน

แล้วก็ร่วมมือกันสนับสนุน
ทุกอย่างทำอะไรได้ทำให้พวกเขา
เพราะเขาทำงานให้พวกเราครับ